ก่อนที่คุณผู้ชมจะขับรถออกไปทำงาน

ต้องตรวจสอบให้ดีว่ารถนั้นเสียหรือเปล่า

จนทำให้ตัวเองนั้นบาดเจ็บนะฮะถูกกระจกบาด
ตามร่างกายนะครับนี่นะก็เป็นสภาพความเสียหายของร้านที่ชื่อว่าร้านชูช่วยแอร์
ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกนะฮะอยู่ที่ตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
มีคนเจ็บซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือนางนวรัฐจันการอายุสี่สิบปี
มีบาดแผลถูกกระจกบาดที่หน้าแข้งที่นิ้วแล้วก็มีคราบเลือดไหลทั่วบริเวณนะครับ
คนในร้านและชาวบ้านก็ช่วยกันนำตัวออกไปนะนำเข็มขัดไปลัดเพื่อเป็นการห้ามเลือดชั่วคราวนะครับ
แล้วก็หน่วยกู้ชีพของเทศบาลตำบลฉลองได้ช่วยกันประถมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามนางนวรัฐก็บอกว่าได้จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่บริเวณหน้าร้านแอร์ดังกล่าวตั้งแต่วันพุธแล้ว
เนื่องจากว่ารถมันเสียคันเร่งค้างนะฮะก็ไม่สามารถขี่ได้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็กลับมาเอารถพอไปถึงก็นั่งคล่อมรถเลย
เสียบกุญแจบิดสตาร์ทเลยแต่ลืมว่ารถมันเสียอยู่
คันเร่งมันค้างอยู่แน่นอนนะฮะสตาร์ทปุ๊บโอ้โห
พุ่งชนกระจกร้านแอร์ทะลุเข้าไปตัวเองก็บาดเจ็บถูกกระจกบาด
นะฮะอันนี้ก็เสียหายก็ต้องมีการอ่าพอรักษาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปดูแล
เรื่องค่าเสียหายของร้านเขาต่อไปนะครับ